ด้วยภาพนี้เลยนะคะภาพของทิศไพรวัน
ศึกมาแล้วประมาณสองสัปดาห์

ได้เงินก้อนแรกมารีบไปหาคุณแม่เลยนะคะ
เอาเงินไปมอบให้กับคุณแม่ซึ่งป่วยเป็นโรคมะเร็งค่ะ
ไปทำงานมา
กี่วันเนี่ยไม่ได้อยู่ด้วยกี่วัน สิบวัน

โกรธไหมที่ไปทำงาน

นี่ วงจรแรก

เอาไว้กลับบ้าน

ต้องขนมเยอะขนาดไหน โอ้พีชแหมคือคลิปคลิปนี้นะคะ
แม้จะมีความขำอยู่บ้างแต่หลายคนบอกดูแล้วก็น้ำตาซึมเหมือนกันนะคะ
นี่เป็นคลิปที่ทิศไพรวันโพสต์เอาไว้ในติ๊กต๊อกค่ะ
เป็นภาพขณะที่เจ้าตัวเอาเงินแบงค์พันธุ์เป็นปึกใหญ่
ได้จากการทำงานบอกว่านี่คือก้อนแรกเลยนะที่ได้จากการทำงาน
เอามามอบให้กับคุณแม่ถึงโรงพยาบาลค่ะ
แม่ของทิศไพรวันป่วยนะคะป่วยเป็นโรคมะเร็งค่ะ
คลิปนี้แชร์ออกไปในเฟซบุ๊คส่วนตัวด้วย
ระบุข้อความในเฟซบุ๊คแบบนี้
แม่เป็นผู้หญิงคนแรกเลยนะที่หนูหอม

อกจากนี้มีคนที่มาคอมเมนต์อีกหนึ่งคอมเมนต์ด้วยก็คือ
วีรชัยพุทธวงศ์เป็นอาจารย์และนักวิชาการสาขาเคมีใน
ขอให้คุณแม่หายไวนะคะ

นี่เพิ่งจะเปิดติ๊กต๊อกไปได้เมื่อวันก่อนเนี่ย